ใช่นางวรคดีวันนี้เป็นนางในราชการ ข้าราชการสีอะไร ฮะ สีกากี เป๊กเนี่ยอยากสวยเหมือนปูปายาเลยอะค่ะทำได้ไหมคะ ปูปายาค่ะ ทำเหมือนใครนะคะ ซอยหน้าเลยค่ะ แล้วซอยหน้านี่ไม่ใช่ร้านเสริมสวยนะ เป็นพวกเชื่อมโลหะ ผมแค่นี้ทำนานเลย ไปทำอะไร ฮะทำนานเพราะว่ามันต้องซอยแบบ อืม อย่างเรานี่
ไม่พูดคำว่านิสัยต้องใช้คำว่า ไม่เคยประสบเกี่ยวกับความรักไม่เคยเลย ไม่
ไม่ประสบผลสำเร็จในความรัก คือแบบตัวคนเดียว
ไม่เคยรบกวนเงินพ่อเงินแม่ ครับ
ทำมาหากินด้วยตัวคนเดียว
รู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมา